คนนี้พูดเลยนะคะว่าตั้งแต่แบบว่าดูแล
คุณแม่บานเย็นรากแก่นอย่างดีนะชีวิตเจริญขึ้นตลอดเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาการป่วยก่อนหน้านี้อย่างที่ทราบแม่บานเย็นแทบจะเดินไม่ได้อะ กลับมาเดินได้คุณผู้ชมพาคุณแม่ไปทำ สวยดึงหน้าก็เป็นความสุขทาง ใจอีก เออ อ๋อยอดเลยนะอืม นี่
ที่สำคัญนะคะก็เป็นกำลังใจคุณแม่นะคะ
จนล่าสุดอย่างที่เรารายงานข่าวไป
กลับมารับงานหมอลำโชว์ฟ้อนลำสวยแบบนี้ในวัยเจ็ดสิบปี
คือความสุขทั้งกายและใจมันเปี่ยมล้นมาก
แคนดี้เปิดใจบอกว่าเล่าให้ฟังกี่ครั้ง

ในวันที่แม่บานเย็นกลับมารับงานอีกครั้ง
วันนั้นคือเป็นวันที่คือยืนดูแม่ฟ้อน

แม่พูดชื่นชมต่อหน้าคนอื่นนะคะ
บอกว่าพี่แคนดี้เนี่ยตอนนี้ช็อตนี้คุณผู้ชม ใช่เป็นอภิชาตบุตรน้ำตา พูดบนเวทีเลย
ยอดมากไปความฟังความรู้สึกของพี่แคนดี้
กันหน่อยค่ะ จริงคือให้คุณแม่ไปเท่าไหร่นะเราไม่ได้หวังว่าจะได้อะไรกลับคืนมานะ
แต่สิ่งที่ได้กลับคืนมามันโอ้โหมันอธิบายไม่ได้

เวทีว่าอภิษาตบุตรเนี่ย เอาเห็นน้ำ
น้ำตามันซี่เฮียอยู่บ่คะตอนนั้นนะ ไถไปแล้ว

เราก็น้ำตาแตกแล้วรอบนึงไม่พอ
เสร็จคุณแม่พูดคำนี้ขึ้นมาว่าเราเป็นอภิชาตบุตร
แล้วแบบแม่ หนูก็
น้องมันก็ปลื้มอะค่ะเรามีแม่คนเดียว
แล้วก็เราก็คิดคาดหวังว่าชีวิตทั้งชีวิตเนี่ยเรายกให้คุณแม่ได้

คุณผู้ชมถ้าเครียดเนี่ยกราบเท้าพ่อแม่ปังทั้งนั้น
คือหายเครียดแล้วชีวิตเจริญดีขึ้นเลยค่ะ
แล้วหลังจากที่พี่แคนดี้ประกาศรับงานให้แม่นะคะ
ในชื่อวงของรากแก่นเฟมิลี่ค่ะ

แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะหลังจากฟ้อนลำงานนี้เสร็จ

คือแม่อยากไปมาก

แล้วก็ตอนนี้เตรียมเย็บปักชุดใหม่แล้ว
พร้อมขึ้นโชว์แล้วนะจ๊ะฟังเสียงหน่อยค่ะ
รากแก่นแฟมิลี่โอ้ติดต่อมาเยอะมาก
เยอะจนแบบ นั่นก็ยังว่า อย่าว่าเด้อ
ลงเวทีมาปุ๊บหันมาถามมีอีกเมื่อไหร่วะ

ก่อนขึ้นเวทีโอ๊ยแม่จะไหวไหมแม่จะไหวไหม

ใส่เต็มไม่พอลงมาถามหันมาถาม

ราชินีเขาเรียกว่าอะไรนะศิลปินแห่งชาตินะ
แต่ซ้อมทุกวันนางไม่ได้เว้นเลย
อีหลีลุกขึ้นมาล่ำลุกขึ้นมาปักสุด

ถือโอกาสพาคุณแม่ไปไหว้พระทุกที่ด้วย

ที่สำคัญไม่ลืมมูนะคะ

แล้วเหมือนมีพลังอะโอ้สุดยอดจริงนะคะ
บ้านนี้ก็กราบเท้าคุณแม่แล้วหายเครียดสบายใจ
บ้านดิฉันกราบคุณแม่ปุ๊บคุณแม่ยื่นมือมาเลย

ว่า เดือนนี้โอนเงินให้ยัง